ใช่ค่ะมาดูสาวคนนี้ดีกว่านะคะ
ด้วยความว่ามันมีกระแสข่าวออกมาว่า
หน้าจอเนี่ยรักกันเหลือเกิน
หลังจอนี้นะคะพระนางคู่นี้แยกมุมคนละฝั่ง
แถมเคยเท้าสะเอวด่ากันด้วย
ไว้ก็มาออกที่เบลล่ากับโป๊ปอีกแล้วนั่นเองนะคะ
สาวเบลล่ารานีกับความดราม่า

ก่อนอื่นเนี่ยหวยอันแรกเนี่ยออกมาแล้วแล้วก็ไม่ถูก

ด้วยความว่าคุณแม่เบลล่านะคะ

แต่ว่าเบลล่ารานีก็ตอบแทนคุณแม่

แทนที่หัวใจคุณแม่บอบช้ำที่พลาดเลขไปนั่นเองนะคะ
นี่เผลอได้มากกว่ารางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่อีกนะ

แต่ประเด็นที่ผุดจากรายการข่าวใส่ไข่ว่า
จิ้นที่ออกงานด้วยกันเบื้องหน้ารักกันจะเป็นจะตาย
แต่พอหลังเวทีเชิดใส่กันยิ่งกว่า

คอมเมนต์ก็โยงไปเบลล่าโป๊ปนะคะ

ไปฟังทั้งเรื่องตังค์ให้หวยแม่

คู่จิ้นสร้างภาพจริงปะเนี่ย

แต่ว่าไม่ใช่ใบที่คุณแม่เกือบถูกนะ

แล้วก็ได้เงินเท่านี้

แล้วก็แบบเอาออกมาทีละปึกทีละปึกอะไรอย่างนี้
พูดถึงอักษรย่อว่าคู่จิ้นครับ

อย่างเจมส์ก็ยังคุยกันอะไรกันอยู่อย่างนี้
พี่โป๊ปก็ทำงานถ่ายละครด้วยกันอยู่
ไม่มีเกาเหลากันแน่นอนค่ะมันไม่ใช่เบลแน่นอนอย่างเงี้
ค่ะ หรือเขาเกลียดเรา ไม่เนาะ เป็นมุก เป็นมุกเป็นมุกไม่ใช่เบลแน่นอน เอ๊ะหรือเขาเกลียดเรา